มาดูเรื่องของอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ที่จะขีดเส้นใต้เมืองไทยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
กรณีที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงบอกว่า
โควิดสิบเก้าอาจจะเป็นโรคประจำถิ่น
ของประเทศไทยหลายคนฟังแบบนี้ตกอกตกใจ
แต่ต้องทำความเข้าใจว่าการจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นได้

แต่เป็นปัจจัยที่โรคลดความรุนแรงลง

มันเปลี่ยนแปลงจากการเป็นโรคระบาดกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลยนะครับ

คุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ ครับ คำว่าโรคประจำถิ่นเนี่ยอย่าไปตกใจ
ฟังดีแล้วจะรู้สึกว่าสบายใจ
คือช่วงนี้อะไรที่เป็นข่าวที่ทำให้คนตื่นตระหนกจากเรื่องโควิด
ก็ต้องเอามาขยายผลขยายความต่อ
เพราะถ้าเรากระพือแต่ข่าวการระบาด
ข่าวความเลวร้ายข่าวความน่ากลัวของโควิดมุมเดียว
อยู่กับความหวาดภาวะอยู่กับความเครียดอยู่กับความกังวล
เมื่อวานเนี่ยผมเอาคำอธิบายของประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต มาขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า
ท่านบอกว่าภายในปีนี้โควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
โรคประจำถิ่นก็เหมือนโรคไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ
เป็นแล้วก็กินยารักษากันไป นี่คือเรียกว่าโรคประจำถิ่น
มันไม่ได้รุนแรงมันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนโรคระบาดแบบนี้
วันนี้เนี่ยขอเอาคำพูดของอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษย์การกวิงพงศ์มาขยายความต่ออีกทีหนึ่ง
คือท่านอธิบดีเนี่ย ท่านเริ่มต้นด้วยการอธิบาย
ถึงการปรับการนับยอดติดเชื้อใหม่ ซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแล้ว
ถ้าเราสังเกตดูว่าการนับการนับการติดเชื้อเนี่ย
มันเป็นทิศทางที่กำลังจะเข้าสู่โรคประจำถิ่น
คือถ้านับระลอกแรกเนี่ยระลอกแรกที่เราติดเชื้อ
เราพบเมื่อต้นปีสองห้าหกสามถูกไหมครับ
พอละลอกสองต้นปีหกสี่ละลอกสามคือช่วงเดือนเมษาหกสี่
ที่ว่าเริ่มต้นจากทองหล่อ แล้วระลอกสี่ก็นี่แหละ
ช่วงเดือนมกราหกห้าที่ผ่านมา
ทีนี้ถ้าเรานับกันแบบนี้

ฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ
ระลอกเมษายนหกสี่ ที่เชื้ออัลฟา เชื้อเดลต้า เป็นตัวนำ
ต่อมาตัวเลขติดเชื้อก็ลดลง
ขณะนี้ก็กลับมาเพิ่มขึ้น
ก็เรียกว่าระลอกเดือนมกราหกห้า ที่มีเชื้อโอมิครอนมาเป็นตัวเด่น

ถิ่น จะเน้นเรื่องผู้ป่วยหนักผู้ป่วยเสียชีวิตเป็นหลัก
ฟังตรงนี้นะ จะดูตรงผู้ป่วยหนักผู้ป่วยเสียชีวิตเป็นหลัก
จะเปรียบเทียบกันระหว่างปี
แล้วท่านก็บอกว่านี่ ผู้ที่ ตอนเนี้ย
ตัวเลขผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
ใน ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รายเนี่ย มีผู้ป่วยที่ปอดอักเสบเท่าไหร่ครับ
ราย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คิดกันว่า ใน หนึ่งพัน ราย ลงปอด แปด ราย
อันนี้ถือว่าถือว่าน้อยมาก แล้วผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ จากห้าหมื่นกว่ารายเนี่ย
เหลือ หนึ่งร้อยสิบรายเท่านั้น อันนี้เข้ากับว่า ใน หนึ่งพัน รายเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจสองคน เห็นไหมครับ ว่าอัตราการป่วยหนักเนี่ยมันลดลง แล้วผู้เสียชีวิตล่ะ ผู้เสียชีวิตยิ่งน้อยใหญ่ เพราะว่าร้อยคนเสียชีวิตหนึ่งคน
ไอ้ร้อยคนเสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ยไข้หวัดใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละครับเป็นร้อยรายเสียชีวิตหนึ่งรายเหมือนกันเลย
ฉะนั้นตัวเลขการเสียชีวิตจากการติดโควิดเนี่ย พอๆกับเสียชีวิตเพราะไข้หวัดใหญ่ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อีกไม่นานเราจะเข้าสู่โรคประจำถิ่น
แต่ว่าเราต้องความความเข้าใจเพื่อให้คนไม่กลัว ต้องเชื่อว่าเรารักษาจากที่บ้านได้ คือฟังที่แถลงเนี่ย เราต้องคิดตามตรงนี้
ตัวเลขคนติดเชื้อกับตัวเลขคนป่วยหนัก กับตัวเลขคนเสียชีวิตเนี่ย มันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยป่วยมาก อาการหนักมากใส่ท่อช่วยหายใจมากตายมาก
แต่พอมาถึงวันนี้ ถึงจะติดเชื้อป่วยมาก แต่ว่าป่วยหนักน้อยลงครับ เสียชีวิตน้อยลงครับ ใส่ท่อช่วยหายใจน้อยลงครับ
ดูกันง่ายๆเมื่อกี้ ที่อธิบายไปแล้วเนี่ยขึ้นกราฟให้ดูอีกทีหนึ่ง ที่บอกว่าขณะนี้ มีผู้ป่วยห้าพันห้าหมื่นแปดหนึ่งห้าเก้า
มีผู้ป่วยปอดอักเสบเพียงสี่ร้อยเก้าสิบสอง อันนี้ก็ได้อธิบายไปแล้ว แล้วมีผู้เสียชีวิตเนี่ย ผู้เสียชีวิตเพียงร้อยละหนึ่ง และต่ำกว่าร้อยละหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ต่ำกว่าด้วย
นี่แหละถึงบอกว่า ไข้หวัดใหญ่ใครติดไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ก็ตายแบบนี้อัตราส่วนการตายก็เท่ากัน
หมอโอภาสถึงบอกว่า ถ้าหากโอมิครอนเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ฉีดวัคซีนกันเยอะๆ อีกไม่นานเราก็เป็นโรคประจำถิ่น
อย่าตกใจคำว่าโรคประจำถิ่นโรคประจำถิ่นก็คือ มันเป็นของมัน แล้วก็กินยารักษาหายกันไป ไม่ใช่เหมือนโควิดตอนมาใหม่ๆ
อันนี้กระทรวงสาธารณสุขเขา เขาพยายามอธิบายให้ฟัง ทั้งปลัดทั้งอธิบดี
ฉะนั้นถ้าถ้าดูตัวเลขคนติดเชื้อ ตัวเลขคนป่วย ตอนหลังเราจะเห็นว่า
ตัวเลขคนเสียชีวิตเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา ที่ผ่านมาเนี่ย มีตัวเลขเสียชีวิต วันละสิบกว่าคน โดยประมาณนะ สิบกว่าคนนะเลขไม่ถึงยี่สิบเพิ่งมาเมื่อวานนี่แหละ ที่มีตัวเลขยี่สิบสองราย
ฉะนั้นถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าติดเชื้อเท่าไหร่เนี่ยไม่สำคัญ
มันสำคัญที่ว่าติดแล้ว ป่วยหนักเท่าไหร่ ติดแล้วลงปอดเท่าไหร่ ติดแล้วต้องช่วยท่อเครื่องท่อหายใจเท่าไหร่
ติดแล้วเสียชีวิตเท่าไหร่ดูกันตรงนี้ ดูกันตรงนี้ ป่วยติดเชื้อมากเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเถอะแต่ว่าดูสามตัวนี้
ดูตัวเลขการป่วยหนักดูตัวเลขการติดใส่ท่อช่วยหายใจ
และดูตัวเลขการเสียชีวิต มาขีดเส้นใต้กันตรงสามตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้คนป่วยหนักคนเสียชีวิต
มันคือตัวเลขที่จะนำไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่น ซึ่งคุณหมอเกียรติภูมิบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินปีนี้
ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากโอมิครอนเป็นที่นี้ไปเรื่อยๆเราก็จะมี
เราก็จะนำเข้าสู่การโรคประจำถิ่น อันนี้เป็นข่าวดีครับ ข่าวที่ทำให้ประชาชนมีความหวังในการดำรงชีวิต
แต่ว่าในระยะที่รอความหวัง รอให้เป็นโรคประจำถิ่น เหมือนกับเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่
เราจะอยู่กับมันได้ ยังไง ในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย จะทำยังไงให้การใช้ชีวิตทำมาหากิน ประกอบอาชีพประคองตัวไปได้ โดยไม่เจ๊งกันหมดเสียก่อน
วิธีการก็คืออย่าแตกตื่นมาก ไม่งั้นแล้วเนี่ยคนทำมาค้าขายรายเล็กรายย่อยทั้งหลาย ที่กำลังเดือดร้อนกันอยู่ยามนี้
เขาจะยิ่งแย่ลง เพราะบรรยากาศตอนนี้มันเป็นบรรยากาศของการตื่นตระหนก
ขายก็ลดลงคนไปจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
เป็นบรรยากาศของความกลัวการระบาด ถูกคำเตือนกรอกหูอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
คนทำธุรกิจก็แย่ไปหมด นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่กลัวหรอกคนไม่มีกำลังซื้อ เพราะเดี๋ยวพอเขามีกำลังซื้อ
เขาก็กลับมาซื้อ แต่นักเศรษฐศาสตร์กลัวอะไรรู้ครับ
กลัวคนไม่มีอารมณ์จะซื้อ ทุกวันนี้บรรยากาศมันอยู่ในภาวะ
คนไม่มีอารมณ์จะซื้อ จะออกไปนอกบ้านไปกินข้าวไปไหนมาไหน
ก็ไม่มีอารมณ์จะไป จะจับจ่ายใช้สอยซื้อเสื้อผ้า
ก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยเอาไว้ก่อนดีกว่า
มันไม่มีอารมณ์จะซื้อ เพราะเขาเซ็งเพราะเขาหดหูเพราะเขากังวล
ผมถึงบอกว่าการให้ข่าวข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด
ต้องให้คำนึงถึงบรรยากาศการทำมาค้าขายด้วย เพื่อนผมคนหนึ่งก็บอก
มีลูกทำงานอยู่ในต่างประเทศแถวยุโรป และเป็นประเทศที่ติดเชื้อโควิดเยอะซะด้วย
ลูกเล่าให้เพื่อนฟังว่า ตื่นเช้าขึ้นมาสื่อบ้านเขา
ไม่ได้เสนอข่าวเรื่องโควิดเหมือนกับบ้านเรานะ
คือไม่คลึกโครมแบบนี้ ฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้อง
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลให้มันตกอกตกใจกันแบบนี้ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาแบบระวังตัว
แต่ไม่ตื่นตระหนกเท่าบ้านเรา เอาเถอะผมคิดว่าดีที่สุดคือ
มัชชิมาปฏิปทาแปลว่าเดินสายกลาง
เตือนน้อยไปเดี๋ยวคนก็ประมาทเผลอเรอไม่ระวังตัว
เตือนมากไปคลึกโครมมากไปก็ตื่นตนก
บรรยากาศทางเศรษฐกิจมันแย่
กว่าจะถึงวันนั้นขึ้นมามันจะเจ๊งกันหมด

ผมก็เอาเรื่องนี้มาย้ำอีกทีนึงครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาจงมีสติในการใช้ชีวิต
ขอบคุณมากเลยบางท่านก็บอกอาจารย์สุภาพ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยติดตามประจำนะครับ